ท่านผู้ชมครับเรามาตามความคืบหน้านะฮะของคดีของนักศึกษาอุเทรนถวายกันต่อนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบสองตุลาคม
ซึ่งต้องถือว่าอุกอาจมากถ้าดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เพราะว่าคืนนั้นนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนายกมลวิทย์สุวรรณทัศน์นะฮะ
อายุยี่สิบสี่ปีนะครับเขาก็ไปช่วยพ่อกับแม่ขายรัดหน้า
เปิดร้านขายรัดหน้านะครับอยู่ที่แถวแถวปากซอยนวมินห้าสิบเจ็ดนะครับ
คนร้ายมากันสองคนแบบนี้ครับคนหนึ่งก็ขี่จักรยานยนต์ไปรอที่หน้าปากซอย
อีกคนนึงก็เดินไปเลยใช่ไหมแล้วร้านเขาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
วงกลมสีแดงเนี่ยมือยิงเลยนะ ใช่ สีน้ำเงินนะฮะ นี่เป็นผู้ที่ถูกยิง
ก็เดินเข้าไปหาเขา แล้วก็รัวยิงเลยนะครับ ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไป
จักรยานยนต์ของเพื่อนที่จอดรออยู่แล้วก็ขี่หลบหนีไป
เนี่ยอันนี้นะฮะที่เพื่อนขี่มารอที่หน้าปากซอยนะครับปากซอยนวมินทร์ห้าสิบเจ็ดนะครับ
คืนวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็ยิงเขาเสียชีวิต
ก่อนที่คนร้ายที่ก่อเหตุจะวิ่งออกมา เนี่ยครับ
แล้วก็มาขึ้นจักรยานยนต์ของเพื่อนที่เตรียมรอไว้แล้ว
คือเพื่อนมาถึงก็ไปเลย อืมวางแผนมาอย่างดีอะค่ะ ครับ
คือจังหวะที่มันเป็นจังหวะที่เวลาที่
เกิดเหตุเนี่ยนะคะสักประมาณสามทุ่มครึ่งของคืนวันที่สิบสอง
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็มันไม่มีคนแล้วกำลังจะปิดร้าน
ก็เลยให้ลูกชายเนี่ยเตรียมน้ำมาล้างพัชนะล้างจงล้างจาน
เตรียมปิดร้านปรากฏว่าก้าวออกมาจากร้านได้เพียงสิบเก้าเท่านั้นนะคะ
คนร้ายมาจ่อยิงกลางหลังเลยค่ะสี่นัด รัวเลย คือถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าคือมันเดินมาหาเลยอะ
ใช่ไหมคือเดินมาหาเลยตั้งใจว่าคือฉันฉันจะมายิงคนนี้เลยอะ อ่าส่วนพ่อผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นคนขับรถแท็กซี่นะจอดรถแท็กซี่รออยู่หลับอยู่ในรถ
รอลูกกับแม่เก็บร้านแม่ตะโกนบอกว่าลูกโดนยิงพ่อเปิดประตูมา
เห็นลูกจมกองเลือดแล้วค่ะ อืม แต่คนร้ายก็ไปแล้ว นะครับ ค่ะ
ทีนี้แม่ของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าวันเกิดเหตุลูกชาย
ไม่ได้สวมเครื่องแบบแสดงตราสัญลักษณ์ของสถาบันใดทั้งสิ้น
แต่กลับถูกคนร้ายวิ่งมาจากลานจอดรถ
แล้วก็รัวยิงนับได้ประมาณสี่นัดก่อนที่จะหลบหนีไป
ซึ่งเธอเองก็บอกว่าไม่ทันสังเกตแล้วค่ะ
หมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุ
หมายเลขทะเบียนอะไรที่ผ่านมาลูกชายเป็นคนรักเพื่อนพ้องรักพี่น้อง
ทำงานช่วยเหลืองานบ้านดูแลครอบครัวไม่เคยมีปัญหากับใคร
ส่วนวันนี้นะครับทางครอบครัวก็เดินทางไปรับศพนะฮะที่สถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ซึ่งผลการชนะสูตรศพเนี่ยแพทย์นิติเวชระบุว่า นายกมลวิทย์สุวรรณทัศน์
เสียชีวิตจากบาดแผลกระสุนปืนทะลุหัวใจเลยนะ
ทีนี้ถามพ่อ พ่อของผู้ตายเนี่ยเชื่อว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นนักศึกษาคู่อริต่างสถาบัน ครับ
ย่านลาดพร้าว ย้ายร้านมาที่จุดเกิดเหตุก็คือเป็นตลาดนัดหน้าทางเข้าหมู่บ้านปากซอยนวมินทร์ห้าสิบเจ็ด
ย้ายมาจุดนี้ได้เพียงสองเดือน ก่อนหน้านี้เคยพบคนแปลกหน้าขับรถมาวนเวียนบริเวณบ้าน
ประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเขาก็เลยถามลูกชายว่ารู้จักหรือเปล่า
ที่สุดแล้วก็ทราบว่ามีรุ่นพี่สถาบันเดียวกันนะฝากเตือนให้ระวังตัว
เนื่องจากมีคู่อริจ้องจะทำร้าย คุณพ่อบอกด้วยนะคะว่าสิ่งที่ลูกชายพลาดนะ
แล้วก็ถือว่าพลาดมากที่สุดด้วยคือการลงโปรโมทร้านราดหน้าผ่านทาง เฟซบุ๊ก
พอโปรโมทร้านราดหน้าผ่านทางเฟซบุ๊กปุ๊บ มันเวอร์ไวไงคะ
ใครก็เข้าไปดูได้ไงคะก็เลยทำให้คู่อริเนี่ยทราบว่าร้านใหม่เนี่ย
อยู่ที่ไหนก็เลยตกเป็นเป้า ก็เลยมาก่อเหตุนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
พ่อบอกว่าฝากตำรวจให้ช่วยจับกลุ่มคนร้ายกลับมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด
ส่วนศพลูกชายจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสาครสุนประชาสรรค์ย่านโชคชัยสี่ค่ะ
ของน้องก็เคยโดนติดตามว่าไม่ไม่จะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นพี่ก็เตือนรุ่นน้องตลอดไม่มีคนตามนะ ช่วงนี้ให้ระวังตัวกันดีๆนะฮะแต่ก่อนลูกผมไม่เคยอะไรพอพอรุ่นพี่บอกอย่างนี้ก็ต้องระวังตัวต้องระวังตัวกันหมด ก็เคยสังเกตพอพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี้ยลูกผมก็สังเกตพอสังเกตก็มาเจอรายรายนี้

พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
ก็คือเป็นผู้ที่รับผิดชอบท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
บอกว่าจากการชนะสูตรศพนายกมลวิทย์คาดว่าถูกยิงจากปืนลูกโม่
ชนิดบรรจุกระสุนปืนจำนวน ห้า นัด ยิงในระยะใกล้ประมาณ สองร้อย เมตร
แล้วก็จากการสอบถามสอบปากคำสองเมตรนะคะขออภัย
ค่ะ แล้วก็จากการสอบปากคำพ่อแม่ของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ทราบว่าตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาผู้ตายเป็นเด็กดี
ช่วยครอบครัวทำมาหากินไม่มีประวัติการก่อเรื่องใด
สำหรับรายละเอียดอื่นตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผย
เพราะเกรงว่าจะกระทบต่อรูปคดีคือผู้ตายเนี่ย
ไปเป็นพนักงานบริษัทส่งของของบริษัทเคอรี่นะ
เลิกงานสองทุ่ม ทุกสองทุ่มที่เลิกงาน
ก็จะมาช่วยแม่ขายราดหน้าแบบนี้ทุกวัน
แล้วก็ที่สุดแล้วก็มาเกิดเหตุนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ก็ได้มีการสั่งกำชับ
พลตำรวจตรีคัชชาท่าศาสตร์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ให้ตั้งประเด็นการก่อเหตุในทุกประเด็นตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสถาบัน
เรื่องส่วนตัวของผู้ตายตลอดจนพฤติกรรมของผู้ตาย
ขณะที่ช่วยคุณแม่ทำงานไปดูซิว่า
สวมใส่เสื้อสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นสถาบันใดหรือไม่อย่างไร
เนื่องจากระยะทางที่เกิดเหตุกับสถาบันการศึกษาไม่ได้อยู่ในระแวกเดียวกันนะคะ
แต่เอาล่ะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ยอมรับนะคะว่า
ตอนนี้คือในจุดที่มันเกิดเหตุกล้องวงจรปิดมีไม่มาก
ก็เลยสั่งการให้ตำรวจฝ่ายสืบสวนสนลาดพร้าวลงพื้นที่แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
ในจุดที่คนร้ายหลบหนีแล้วก็ไปดูข้อมูล
กับบุคคลใกล้ชิดและเพื่อนสนิทของผู้ตาย
เนื่องจากว่าอาจจะมีบางเรื่องที่ผู้ตายอาจจะไม่ได้บอกครอบครัวทุกเรื่อง
ไปดูซิว่ามีข้อมูลตรงนี้หรือเปล่า
ว่ามันจะเป็นอะไรที่มากกว่าเรื่องของคู่อริต่างสถาบันหรือเปล่าใช่ไหม
ก็ต้องจับคนร้ายให้ได้จะได้สอบถามกัน
สอบปากคำว่าเออทำไมต้องมาฆ่าเขาขนาดนี้
อาจขนาดนี้เลยปืนมันหาง่ายเหลือเกินเนี่ย
ถึงก็มายิงเขาเลยแล้วเขาก็ตายอย่างนี้
คือถ้าเป็นแบบที่คุณพ่อของน้องที่ถูกยิงเสียชีวิต
ตั้งข้อสังเกตนะว่าลูกชายถูกคู่อริต่างสถาบัน
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คว่าร้านค้าร้านขายร้านทำมาหากินของครอบครัวอยู่ตรงนี้
แล้วก็ถูกมันตามมายิงจนตายอย่างนี้
คือต่อไปก็คงไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันแล้วใช่ไหม
แล้วไอ้พวกนี้ก็ไม่หมดไปสักทีไอ้แบบคู่อริต่างสถาบัน
ตามมาไล่ยิงกันทำร้ายกันตีกันอะไรอย่างนี้นะครับ ค่ะ